เอกพลจันทวงศ์ด้วย ก็เตรียมจะจัดส่งให้กับทีมหมูป่าเพื่อแสดงความยินดีที่รอดชีวิตออกมาจากการติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายอย่างปลอดภัย แล้วก็อยากจะ ให้เสื้อตัวนี้เป็นแรงบันดาลใจในการทำตามความฝันบนเส้นทางฟุตบอลให้ได้ครับ สำหรับน้องๆนะครับลาสิกขา ที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอ
สายจังหวัดเชียงรายขณะที่โค้ชเอกเนี่ยก็จะบวชต่อนะครับรวมแล้วเนี่ยหนึ่งพรรษาก็คือสามเดือนนะครับ ส่วนผลงานของทีมชลบุรีครับแชมป์ฟุตซอลไทยลีกก็จะประเดิม
นัดแรกนะครับในศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซีย
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมเอาชนะทางวิกไวเปอร์สไปนะครับ
ลีกของออสเตรเลียไปขาดลอยเก้าต่อสองเก็บสามแต้มแรก
โดยโค้ชปีรักพลสายเนธงามครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็บอกว่าไม่พอใจที่เกมรับนั้นจะมีข้อผิดพลาดจนเสียสองประตู
ซึ่งหากจะป้องกันแชมป์ให้ได้รวมถึงการคว้าแชมป์
สมัยที่สามของสโมสรจะต้องเสียประตูให้น้อยที่สุด
แต่ว่ากัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วก็ยังมองในแง่ดีนะครับ
เจ้าตัวทำสามประตูยิงแฮทริกในเกมนี้ก็มองว่า
สามแต้มชัยชนะในเกมนี้ก็ทำให้ทีมนั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
ก็ผมก็มั่นใจอยู่แล้วครับในรายการนี้ครับก็ยิ่งผมทำแฮตทริกได้ก็ยิ่งยิ่งยิ่งยิ่งดีใจ
แล้วก็ยิ่งเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็มีความ กระหายที่อยากจะได้สกอร์ ในทุกๆเกมแล้วก็อยากจะ
แชมป์ฟุตซอลลีกของกีกิสถานที่เอาชนะอัลซาอิริยา
ฟุตซอลลีกาต้าไป สี่ต่อหนึ่ง ทำให้จบเกมแรก
ชมบุรีครับมีสามแต้มเท่ากับทาง ออสเอเรมนะครับ
แต่ว่าตัวแทนจากไทยนั้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม
เนื่องจากว่ามีประตูได้เสียที่ดีกว่าสี่ลูก
นัดสองครับชมบุรีจะพบกับออสเอเรมในวันเสาร์ที่สี่สิงหาคมนี้
บ่ายสองตามเวลาประเทศไทยครับ